ก็พี่ก็เหมือน จะบอกว่า ผ่านชีวิตในเรื่องของการเป็นโสดมานาน
ในการที่จะตั้งครอบครัว
สิ่งที่ที่ตั้งใจนะจริงๆในเรื่องของการ
มีครอบครัวก็คือการพัฒนาคนด้
ให้เป็นคนที่ดีต่อไปหรืออยู่ในสังคมที่ดี
แล้วคือมันเหมือนกับพี่อั๋นไม่ต้องขอด้วยซ้ำ
เรานึกไว้ในใจว่าเอ๊ะเขาจะทำแบบนู้นไหม
เขาจะทำให้เราไหมเขาจะอะไรไหม
พี่อัดก็เห็นรู้สึกว่าแบบรู้สึกว่าเขาเปลี่ยน

แต่เราเห็นถึงความความตั้งใจในหลาย ๆ ส่วนที่

แต่เขา ทำให้
หอมเลยจ้า

ก่อนนะ ลายอยู่ แก้มเลย
อยากให้ใครจะบูลลี่
โชว์ต้มหู หอมแล้วหมุน หอมเลยหอมเลย

เนี่ยจมูกบี้เลย

โอเค
ขอด้านซ้ายด้วยนะครับ

หรือว่าดึงเก้าอี้
นะคะ

พี่จ๋าหอมมั่งครับผม
นี่ครับผม

หมุนหมุน

กล้องนี้นะคะ

ครับ โอเคค่ะ

บ

ร้าน